ขยับไปที่เชียงรายกันหน่อยครับ เรื่องของในบุญที่ทำบาปนะฮะ คือซ้อมเมียตัวเองจนถึงแก่ความตาย เพราะ หึงหวงเมียวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเขาอ้างว่าก็เห็นเมียผมส่งแชทข้อความส่งดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์ให้ใครก็ไม่รู้ อะ อืม
ซ้อมเมียจนตายเลยครับ เนี่ยฮะเช้าที่ผ่านมาครับช่วง สิบ โมงครับคุมตัวในบุญอายุ สี่สิบเจ็ด ครับฝากขังและข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเขาทุบตีเมีย เมียก็คือนางทิพย์อายุ สี่สิบห้า ครับจนถึงแก่ความตาย ตอนที่ไปเจอนางทิพย์โอ๊ยตายแล้ว ตอนนั้นเนี่ยก็คือสภาพเนี่ยฟกช้ำทั้งหน้าและลำตัวเต็มไปหมด
คุณหมอตรวจสอบแล้วลงความเห็นว่าตายจากการถูกทำร้ายร่างกายครับตอนเกิดเหตุในบุญเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับคล้ายกับคนมืนเมาครับรอมอบตัวตำรวจแม่สายก็เลยคุมตัวมาสอบปากคำอ้างว่าเขาจับได้เห็นเมียส่งดอกไม้วันวาเลนไทยในแชทให้กับผู้ชายคนอื่นอารมณ์ชั่ววูบผมเสียใจแล้วผมก็ขอโทษด้วยใน

จะวิ่งเข้ามาช่วยในบุญชี้หน้าครับแล้วบอกเลยว่าเรื่องของผัวเมียเรื่องของครอบครัวอย่ายุ่ง
นั่นไง คนก็เลยชะงักเลยสิฮะ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ที่เขามายืนดูเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะแต่ว่าช่วยอะไรได้ไม่มากนักครับ อืม
พอในบุญจิกหัวเมียกระชากเข้าไปในห้องเสร็จแล้วก็ทำร้ายทุบตี สุดท้ายครับ ไปเจออีกทีก็คือ เมียในบุญ
ตายแล้วอะ เขาก็เลยถามว่าบุญ ทำไมทำแบบนั้น ในบุญบอกว่าขาดสติ
ชาวบ้านบอกว่าขาดสติจริงเหรอเพราะว่าตอนที่เห็นน่ะดูเหมือนว่าก็ไม่ได้เมาอะไรหนัก

แฟนเขาน่าจะไปกินเหล้ามาเมามาอย่างเงี้ย ต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างอะไรผมไม่รู้เงินเป็นเรื่องอะไรเขาบอกว่าให้ช่วยนะเมียมันอะแต่มันผัวมันบอกว่าอย่ายุ่งเรื่องครอบครัวไงอย่ายุ่งเรื่องครอบครัว ไม่กล้าไงชี้หน้าด้วย มี เราก็ไม่กล้า เขามีอาวุธไหม
เข้าไปดูว่าเออทำไมไปพอแบบว่าเออตายแล้วแฟนก็ไปบอกว่าเออทำไมไปยะทำไมไปทำแบบนั้นเนี่ย ก็ขาดสติแบบ ไม่เมามากหรอก ตีกันบ่อยๆอยู่ใช่
ว่าห้อง ออกมือเนี่ย แค่มันออกมือก็ ลงเขาอยู่ใต้หลังอยู่แล้วเขาก็ตีเลย
ญาติก็รับศพของผู้ตายไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับ
ส่วนตัวของผู้ก่อเหตุก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยครับ